ถ้วยแห่งศักดิ์ศรีที่ทุกคนอยากครอบครอง
เปิดสมรภูมิความมัน สิบสอง สโมสรชั้นนำ
ห้ำหั่นกันเพื่อแชมป์เพียงหนึ่งเดียว

ให้คว้าแชมป์ระดับทวีปอีกครั้ง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด

เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที

ศึกใหญ่ระดับทวีปที่คุณต้องไม่พลาด